สี่ กันยายนของทุกปีคือวันเรือดำน้ำ ในปีนี้จะเป็นปีที่ครบ แปดสิบสาม ปี นับตั้งแต่ สี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำ สี่ ลำ ผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิ แห่งเมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น
โดยทยอยส่งมอบครั้งละสองลำ คือ เรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ และอีกสองลำ คือ เรือหลวงศรีสมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล
ออกเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเดินทางถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันส
ความจริงแล้วเรือดำน้ำมีการเอ่ยถึงในสยามประเทศมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่หรือช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
แต่มีการพูดถึงกันมากในช่วงสมัยราชการที่ห้า
เมื่อสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษายังประเทศยุโรป
อังกฤษ เยอรมนี และรัสเซีย หลายพระองค์
โดยพระราชโอรสสี่พระองค์ชุดแรกที่เสด็จไปอังกฤษ
ไม่มีใครศึกษาการทหารเรือเลย
ทรงส่งพระราชโอรสอีกสองพระองค์ไปอังกฤษ

และพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์

รัชกาลที่หกได้ทรงเปลี่ยนสายศึกษาจากนายเรือ
มาศึกษาโรงเรียนในร้อยแทน
ในขณะที่เสด็จเตียหรือกรมหลวงชุมพร

และทอดพระเนธกิจการทหารเรือหลายสาขา
เมื่อทรงศึกษาจบและเสด็จกลับเมืองไทยในปี สองพัน
ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ในระหว่างที่เสด็จเตี่ยทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการกรมทหารเรือ
ได้ส่งร่างโครงการระเบียบจัดการป้องกันฝ่ายทะเล
ซึ่งหนึ่งในแผนคือการจัดซื้อเรือผิวน้ำได้แก่
เรือปืนหนัก เรือปืนเบา เรือตอร์ปิโดใหญ่และเล็ก แต่ไม่ปรากฏว่ามีเรือดำน้ำ
เมื่อนำเรื่องกราบบังคมทูลถึงพระเจ้าแผ่นดินและมีพระราชหัตถเลขาตอบ
จำเป็นต้องหารือกับกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ
ต่อมาเมื่อในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตและรัชกาลที่หกเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ
เสนอขึ้นไปทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล
ที่หก โดยนอกจากเรือผิวน้ำแล้ว
คณะกรรมการยังให้ชื่อเรืออีกประเภทนี้ว่า
เรือสอซึ่งมีการตีความว่าเป็นเรือดำน้ำ
แต่รายงานดังกล่าวและแนวคิดการจัดซื้อเรือดำน้ำได้ถูกเก็บเข้าลิ้นชัก
ส่วนหนึ่งเพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มสงบ
นอกจากนี้ยังมีนายทหารระดับสูงได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ยุโรป
แนวคิดการจัดซื้อเรือดำน้ำจึงแปรเปลี่ยนเป็นเรือปืน
ต่อมาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่
แนวคิดการจัดซื้อเรือดำน้ำก็กลับมาอีกครั้ง
เป็นที่มาของเรือดำน้ำสี่ลำแรกของไทย
ที่จัดซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น
แถมด้วยการปฏิบัติการจริงในช่วงเวลาพิพาทอินโดจีนกับฝรั่งเศส
ในยุทธนาวีเกาะช้างปี สองพันสี่
โดยกองทัพเรือไทยได้ใช้เรือดำน้ำทั้งสี่ลำ
ระเวนข่มขวัญฝรั่งเศสในทะเลอ่าวไทย
ต้องรีบถอนกำลังกลับไปกรุงไส้ง่อน
หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบสิ้นลง
เรือดำน้ำของทหารเรือไทยก็ยังประจำการอยู่
แถมยังเดินเครื่องยนต์ส่งกำลังไฟฟ้าไปยังการไฟฟ้านครหลวง
ในช่วงที่กรุงเทพขาดแคลนกำลังไฟฟ้า
เรือดำน้ำประจำการในกองทัพเรือไทย สิบสาม ปี
สาเหตุที่ปลดประจำการในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่

เรือดำน้ำไทยขาดแคลนอะไหล่ซ่อมบำรุง
เรือดำน้ำห่างหายจากกองทัพเรือไทยไปนานกว่า เจ็ดสิบสอง ปี
และกำลังจะได้เรือดำน้ำลำแรกในปี สองพันห้า

พลเรือเอกสุริยะพรสุริยะอดีตผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำ
เคยให้ความเห็นช่วงตอนที่ขอซื้อเรือดำน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
เรือดำน้ำไม่ได้ใช้ในยามสงครามอย่างเดียว
ยามสงบเราก็ใช้เปรียบเหมือนดวงตาที่อยู่ใต้ผืนน้ำ
ใครที่จะทำผิดในพื้นที่ทางทะเล
คนพวกนี้จะไม่รู้ว่าเรามีตาลึกลับเฝ้ามองอยู่
หาข่าวของกลุ่มก่อการร้ายทั้งหลาย
เรียกว่ามีประโยชน์ทั้งยามสงครามและสงบ
อย่างไรก็ตามประเด็นที่สังคมตั้งคำถามอยู่ในขณะนี้
ไม่ใช่ว่าเรือดำน้ำจำเป็นหรือไม่

ในเวลาที่ประเทศกำลังประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ
ประชาชนกำลังลำบากยากเข็น
มันเหมาะสมหรือไม่มากกว่า